สนับสนุนโดย บัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea
จากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาในช่วงนี้นะครับน้องใบตอง

เดี๋ยวรายการเข้าแล้ว ค่ะรู้แล้วค่ะ

นี่ดีมากเลยเหมาะกับข่าวนี้

ถูกต้องแล้วเพราะว่าที่นำเสนอเนี่ยนะคะ
เป็นเมนูอาหารถาดยักษ์
บะหมี่ถาดยักษ์ทานได้ทั้งตำบลทั้งหมู่บ้าน
ทั้งอำเภอทั้งเขตทั้งแขวงเลย
เดี๋ยวก่อนจะเลี้ยงคนทั้งจังหวัดเลยเหรอ?
ก็อาจจะเป็นได้เพราะว่ามันใหญ่ยักษ์มากเลย
เราไม่ต้องตากแดดตากลมออกไปซื้อ
ไปกันเลยจังหวัดพิศนุโลกจ้า

ของนายลองหน้ายักษ์อยู่ในตัวเมืองพิศนุโลกค่ะ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณจรรย์เจริญรัฐนะคะ
เจ้าของร้านเนี่ยพูดว่าเล่าให้ฟังบอกว่า
ทุกวันก็จะมีลูกค้าประจำมาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านกันมากมาย
แต่ว่าร้านเนี่ยคือเป็นร้านเล็กโต๊ะมันมีไม่พอไง
ก็เลยทำให้ลูกค้าที่มาแล้วไม่มีโต๊ะก็ต้องผิดหวังกลับไปไม่ได้ทานกัน
หรือบางทีลูกค้าก็ไม่อยากตากแดดออกมาตอนเที่ยง
เปรี้ยงร้อนออกมายืนรอคิวกินถูกไหม
โอ้โหก็นั่นน่ะสิรอนานแดดก็ร้อนเสียอารมณ์
ถูกต้องหิวก็หิวหงุดหงิดอะไรแบบนี้
คุณพี่เขาก็เลยเกิดไอเดียที่จะมีการส่งดีลิเวอรี่ตามบ้านแบบนี้

ถูกต้องส่งตามบ้านส่งตามออฟฟิศก็มีหมด
แต่จะส่งแบบธรรมดาก็กลัวลูกค้ากินไม่อิ่ม
คุณนึกออกไหมคือบางคนเขาสั่งห่อเดียวอย่างนี้
กินไม่อิ่มทำไงต้องมาอีกรอบเหรอรออีก

บิ๊กเบิ้มส่งไปเลยถาดใหญ่เบอร์เริ่มแบบนี้นะคะคุณค่ะ

เจ็ดแปด คน สั่ งทีนึงก็กินกันได้เนี่ยทั้งครอบครัวทั้งออฟฟิศ โอ้โ ฮ
ดิฉันว่าน่าจะเกินเจ็ดแปดคนด้วยแหละ
เยอะนะเนี่ยเยอะเต็มถาดเลยอิ่มยกครัวในหนึ่งถาดเนี่ยนะคะ
ประกอบไปด้วยบะหมี่ทั้งหมดยี่สิบก้อน ยี่สิบก้อนจริง โอ้โหยี่สิบก้อน
คือสองก้อนดิฉันก็อืดมากแล้วอะนะคุณแล้วก็มีไข่ต้มมีหมูแดง
มีหนังหมูมีเกี้ยวทอดแล้วทุกอย่างก็คลุกเคล้า
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำหมูแดงสูตรของทางร้านเขาเพิ่มความกลมกล่อม
ส่วนน้ำซุปเนี่ยนะเขาก็จะมีให้แบบสองแบบก็จะมีทั้งแบบธรรมดา
แล้วใครที่ชอบจัดจ้านเนี่ยก็จะมีรสต้มยำคุณพี่ส่งมานะคะ
ว่าบะหมี่สามห่อส่งสมุทรประการเมื่อสักครู่ คุณต้นแฟนคลับ
รายการของเรานะครับแต่ส่งมาผมไม่แน่ใจว่าเขาจะส่งถึงจังหวัดอื่นไหม
นั่นน่ะสิคุณ น่าจะส่งเฉพาะในจังหวัดพิศนุโลกนะ
คุณอาจจะต้องขี่มอไซค์ไปทานเองค่ะคุณราคาเริ่มต้นบะหมี่ถาดยักษ์
ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทถาดนี้นี่แหละ
ใครอยากกินแบบธรรมดาก็มีเหมือนกันคือเป็นห่อเล็ก
จานเล็กก็มีนะคะพิกัดร้านเนี่ยมีคุณผู้ชมส่งมาว่าร้านอยู่แถวไหน
ร้านนี้นะคะร้านก๋วยเตี๋ยวในลองหน้ายักษ์อยู่ในตัวเมืองพิศนุโลกเลย
บริเวณท้ายโรงพยาบาลพุทธชินราชหรือถ้าเกิดใครหาไม่เจอ
สอบถามไปเลยค่ะหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้นี่แหละค่ะ
ศูนย์ หก สอง เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า ค่ะ เอาละลองไปหาทานกันดูนะครับ
ชาวพิศนุโลกน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับโรงพยาบาลพุทธชินราช
ถ้าอยู่ด้านหลังเนี่ยก็ จะมีถนนเส้นยาวๆเดี๋ยวนี้เขาตัดใหม่แล้วก็เป็น เอ่อ ค่ะ

โอ้โหหลายคนเขาแห่ไปขอเลขเด็ดนะจากงวดที่ผ่านมาครับ
ไปดูนี่บาดดินโบราณ
พระนี่แหละครับแต่เป็นบาดดินนะครับ

ใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลทีไรครับ
บรรดานักเกรงกำไรเฮ้ยเก่งตัวเลขทั้งหลายเนี่ย
ต่างก็ต้องไปสอดแสวงหาสถานที่ขอเลขกันให้ควักเลยล่ะครับ
ไม่ต่างจากที่จังหวัดพยาวนี่เลย
ที่บริเวณวัดพระธาตุโพงาม
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวนี่แหละจ้า
ที่ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยทั้งหลายนะครับ
จะมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย

ก็เพื่อมาดูกันให้เห็นจัดกับตา

บาทโบราณอายุนับร้อยปีที่เห็นกันอยู่นี่นะครับ
บันดาลโชคบันดาลลาบให้ผู้มาสักการะจริงหรือไม่
จากนั้นก็ได้เวลาเล็ง

แล้วก็ถูถูมันเข้าไป

อ่านั่นและและนั่นเลขอะไรล่ะครับ
นั่นมันเลขอะไรล่ะนี่เขาส่องกันยังไง

ของแบบนี้เนี่ยมันต้องมีทักษะครับพี่

เนี่ย นักเก่งตัวเลข ขั้นเทพขนาน แท้เลยล่ะครับ เข้าอย่างเหรอเข้าสองอืม

นะลุง แกรออยู่จ้า
ไม่รู้ว่าจนป่านชะนี้คุณป้าได้เลขหรือยัง เราก็อยากรู้เหมือนกันค่ะคุณลุงค่ะ
เดี๋ยวจะเงียบหูไปฟังเหรอ?
ใช่ก็เห็นลุงพูดตะกี้ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ โอ้โหอย่างคุณเนี่ยไม่ต้องไปขอแล้ว
มีแต่คนอยากจะมาขอคุณนี่คุณผู้ชมส่งมาขอสามตัวตรงนะใบตองโดยคุณต้น
ไปขึ้นเงิน ค่ะ เอาล่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของ ความเชื่อนะครับมานำเสนอให้เป็นสีสัน
นั้นเองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊
ใช่แล้วค่ะจริงแล้วเรื่องราวของความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ

ก็มีอีกหลากหลายสถานที่ก็ติดตามกันได้ในตลอดข่าวแบบนี้นี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมแต่ว่าอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะพาไปเหลือเกิน

ไม่ต้องขอหวยไม่ต้องขออะไรทั้งนั้น
เป็นจุดนัดพบที่ชิคที่สุดของจังหวัดกระบี่ค่ะ

มันมีเยอะมากนะต้องค่อยดูเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไปกันเลย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจังหวัดกระบี่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะมาก
มีที่เที่ยวทางธรรมชาติแล้วก็ยังเป็นเมืองศิลปะ
ที่มีงานประติมากรรมเยอะแยะมากมาย
อย่างเช่นประติมากรรมปูดำ
โอ้โหนี่ถ้าไปกระบี่ต้องไปถ่ายรูปเซลฟี่ที่นี่
นอกจากนี้อย่างที่เราเห็นกันมีประติมากรรมตามสี่แยกไฟแดง
สร้างสีสันให้กับเมืองกระบี่เยอะแยะมากมาย
แยกประติมากรรมในเมืองกระบี่มีอยู่ทั้งหมดสี่แยกคุณผู้ชม
ซึ่งแนวคิดนี้มาจากคุณกีรติศักดิ์ภูเก้าล้วนนายกเทศมนตรีเมืองกระบี
เขาต้องการที่จะนำเอาสัญลักษณ์ของเมืองกระบี่
มาทำเป็นไฟแดงบริเวณแยกต่างแบบนี้
เริ่มกันที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองกระบี่
กับสี่แยกแรกเป็นสี่แยกช้างค่ะคุณ

เดี๋ยวรอดูว่าสี่แยกช้างเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
อันนี้เป็นสี่แยกนกออก

ก็จะมีหลากหลายแตกต่างกันออกไปทั้งหมด

ต้องมีที่มาที่ไปด้วยนะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
สี่แยกช้างเขาบอกว่าที่เป็นรูปช้างแบบนี้

จังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่มีช้างป่า

ทำให้มีการตั้งพะเนียดคล้องช้างขึ้น

ถูกใช้เป็นตราสัญลักษณ์ของเทศบาลเมืองกระบีด้วยนะ
บริเวณเสาก็จะหล่อเป็นรูปปั้นช้างมากมาย

ส่วนไฟแดงก็จะออกแบบให้เป็นรูปงวงช้าง
งวงช้างกำลังแบบหิ้วไฟแดงเอาไว้
นี่คือแยกที่สองต่อไปเดี๋ยวไปดูกัน
แยกนกออกมาแล้วบินมาเลยคุณ

เขาบอกว่าเป็นนกตระกูลเดียวกับเหยียวค่ะ
สมัยก่อนก็จะบินกันมาเป็นฝูงเลย
หากินอยู่แถวแม่น้ำกระบี่

ไม่ค่อยเห็นแล้วคือจะเห็นแต่เหยียวเนี่ยเยอะมาก
ดูง่ายมากเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเหยี่ยวเขาจะบินต่ำ
แต่ถ้าเป็นนกออกจะบินค่อนข้างสูง
นี่คือสี่แยกนกออกนะคะ
แยกที่สองที่เรานำมาเสนอกัน
นกออกเนี่ยนะนานที่จะบินออกมาหาอาหารทีหนึ่งนะคะ
ก็จะมาหาอาหารแถวบริเวณลานปูดำแถวนั่นแหละ
นกออกเขาบอกว่าเป็นต้นแบบของคนกระบี่เพราะอะไรรู้ไหม
นกออกเนี่ยนะบินสูงมองไกลใจแน่วแน่และรักสันโดษ
นี่ สุดยอดเลยนะ นี่เห็นไหมคุณ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะตรงทางม้าลายของเขานะ
เดี๋ยวจะมีให้ดูเป็นลายของแบบนกออก
คือทางม้าลายจริงบ้านเราก็จะเป็นสี่แยกเป็นตารางเนี่ย
ทางม้ารายที่นี่เป็นขาวดำเหมือนกันแต่ว่าเป็นรูปนกเป็นนกออกด้วย

ถูกต้องแล้วค่ะแต่ละแยกเขาจะมีทางม้าลายที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปด้วย

ออกก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ดูกันชัดกันไปนี่
ไปดูแยกที่สามกันบ้างดีกว่า
มีชื่อว่าเสือเขี้ยวดาบ
นี่แยกเสือเขี้ยวดาบเล่ากันว่ามีการขุดพบซากดึกดำบันของเสือเขี้ยวดาบ
อายุหลายสิบล้านปีเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่จังหวัดนี้แหละจังหวัดกระบี่
และหลังจากนั้นนะคะก็ได้ให้นักประติมากรรมออกแบบจนกลายมาเป็นเสือเขี้ยวดาบลักษณะรูปร่างแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าที่ต้องปั้นรูปเสือเพราะว่าประมาณหกสิบปีก่อน
มีเสือโครงและเสือดำอาศัยอยู่ในกระบีมาก
บริเวณเสาคุณผู้ชมจะเป็นประติมากรรมนูนต่ำ
สื่อถึงเสือจำนวนมากล้อมรอบเสาอยู่นี่เห็นไหม

มากมายนะคะส่วนทางม้าลายของตรงนี้น่ารักมาก

โอ้โหเหมือนกับเสือเหยียบย่ำมาตรงนี้เลยนะ
คือเขาใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะ
นี่ก็เป็นแยกเสือเขี้ยวดาบ
ส่วนแยกที่สี่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูแยกสุดท้าย
นี่ตั้งอยู่กลางเมืองกระบี่เลยเป็นแยกมนุษย์โบราณ เห็นว่า มนุษย์โบราณจะ อ๋อนี่หิ้วปิ่นโตมาใช่ไหม
ปิ่นโตอะไรล่ะยังไม่มีปิ่นโตเลยคือจริงแล้วเนี่ย
มนุษย์โบราณเนี่ยนะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์นักโบราณคดีเขาขุดพบข้าวของเครื่องใช้ต่างที่บ้านทับปริก
คาดว่าจะเป็นของใช้ของคนในสมัยก่อน
นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่เนี่ยก็เลยเอาแนวคิดนี้มาปั้นเป็นประติมากรรมมนุษย์โบราณ
ลักษณะคล้ายถือปิ่นโตอย่างที่คุณชนะบอกนี่แหละ เห็นเป็นชั้น

หรือไฟแดงสี่แยกไฟแดงก็จะมี
ถือไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ ถูกต้อง ใช่แต่ละแยกก็ถือว่ามีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในอดีตของจังหวัดกระบี่มีที่มาที่ไปและมี มันเป็นชั้นสามสีไง เขียวเหลืองแดง
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ถูกค้นพบอีกมากมายค่ะเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเมืองกระบี่นะ
นักท่องเที่ยวเวลาจะนัดเจอกันเขาก็จะนัดเจอกันที่บริเวณแยกต่างนี่แหละ
เพราะว่ามันเป็นจุดนัดพบที่ยังไงก็ไม่หลงอะคุณ
สมมุติว่าคุณจะบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันสี่แยกหน้าเซเว่น
ถ้าเกิดว่ามันไม่มีจุดเด่นคุณจะไปสี่แยกไหนหน้าเซเว่น
เนี่ยรออยู่เนี่ยสี่แยกแล้วเนี่ยไฟเขียวแล้วอ๋อตรงนี้ไฟแดงอยู่คนละมุม
เนี่ยก็เป็นจุดนัดพบที่หาง่ายมากแล้วจริงแล้ว
จังหวัดกระบี่อย่างที่บอกมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติสวยเยอะมาก
เอาล่ะมีโอกาสก็อยากจะชวนไปเที่ยวนะครับที่จังหวัดกระบี
สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามและที่สำคัญผมไปมาอาหารเขานี่อย่างนี้อร่อย
ใช่ต้องไปลองดูจะได้รู้ว่าอร่อยจริงมีของดีจริงนะจ๊ะ
เอาล่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ ช่วงหน้าของอร่อยรออยู่เพียบเลย ค่ะ
เดี๋ยวจะมาเรียกน้ำย่อยกันในช่วงหน้าส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่แป๊บเดียวเดี๋ยวเจอกันครับ อย่างนี้